หมัดเท้าเข่าศอก

แสงดาวสกิติชัยพบกับสอนนารายณ์สสมหมาย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป